อันนี้เป็นศึกระหว่างน้ากับหลาน

ค่ะนะฮะก็เลยอยากจะให้ตำรวจเข้าไประงับเหตุกันหน่อย
ดูภาพนี้เป็นวงจรปิดในบ้านอ่า
นี่ฮะหลานอยู่ในบ้านนะครับนี่เดินเดินอยู่ในบ้านครับนะฮะทีนี้ เดี๋ยวจะเห็นว่าจะ
น้าของเขาเอามีดมาครับนะฮะคือนอนดูทีวีอยู่จู่น้า
มาจากไหนบุกเข้ามาในบ้านเถียงกันแป๊บหนึ่งก่อน

บุกรุกเข้ามาเดินเข้ามาหาจนวิศนุต้องหลบ

เป็นน้าเจ้าของบ้านชื่อว่านายปราโมทเวียงอินอายุห้าสิบสามปี
หลังก่อเหตุแล้วก็หายไปเลยครับไม่รู้ว่าหายไปไหน
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปไปถามเพื่อนบ้านเขาบอกว่า
โอ้โหนะหลานคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยจังเลยนะฮะ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็มีปากเสียงกันแต่ว่าไม่ได้ขึ้น
ถึงขั้นกับลงไม้ลงมืออะไรกันสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะ
เพื่อนบ้านก็บอกครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
วิศนุไปเตือนปราโมทน้าชายคือหลานไปเตือนน้าว่า
นะฮะอย่าส่งเสียงดังดิเวลาทะเลาะกับลูกกับเมียเสียงดังตอนกลางคืนอะ
มันเดือดร้อนอะนะฮะจนกระทั่งมีการท้าทายกัน
น้าก็บอกเอาแน่จริงไปแจ้งความดิ

ทัศน์ว่าไอ้สิ่งที่หลานไปเตือนกันเนี่ยนะฮะทำให้น้าไม่พอใจ
ก็เลยถือมีดเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านของหลานจะมาทำร้ายหลานนะฮะ
เพื่อนบ้านก็บอกว่าโอ้โหอยากให้ตำรวจมาสอดส่องดูแลกันหน่อย
เพราะว่าไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายรุนแรงถึงกับฆ่ากันตายหรือเปล่า
นะครับทีนี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านนะฮะนายพิสมัยเองก็บอกว่า
ก็อยากจะให้น้าหลานคุยกันดีเป็นญาติกันเป็นน้าเป็นหลานกัน
นะครับบ้านก็อยู่ติดกันนั่นแหละไม่อยากจะให้ทะเลาะกันบานปลายไปมากกว่านี้ครับ
นะครับ ผมก็เห็นอยู่ผมก็อ่านะก็ก็เห็นอยู่เห็นเห็นตัวแก่น่ะก็คือขี่รถนั่นนู่นนี่นั่นก็
คือบ่ได้ก่อความรำคาญให้ผู้ใด เราไปถามหลานดีกว่าเจ้าตัวเลยดีกัน
เจ้าของบ้านวิศนุบอกว่าโอ้ยผมทะเลาะกับน้าบ่อยคือน้าชอบ
ส่งเสียงดังโวยวายผมก็ไปเตือนเขาจริงแล้วไม่ใช่แค่บ้านผมนะน้าเองก็ทะเลาะ
เพื่อนบ้านเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้มันเกินไปเอามีดบุกเข้ามาในบ้านผมเนี่ยนะ
แต่ตำรวจรับแค่เรื่องไว้แต่ว่าไม่ดำเนินการอะไรเลยตนเองก็กลัวเหมือนกันว่า

ก็หวังว่าตำรวจจะเข้าไปช่วยเคลียร์ได้นะ